คุณผู้ชมฮาจากอุบัติเหตุเรือยาวชนต่อหม้อสะพาน

แล้วก็ทำให้มีสามชีวิตซึ่งเป็นนักพายหายไป
ปรากฏว่าเจอร่างแล้วเจอร่างทั้งสามชีวิต
จากเหตุการณ์นี้ที่มีการแข่งขันเรือยาวที่มหาสารคาม
แล้วก็มีเรือยาวลำหนึ่งสี่สิบฝีพายล่ม
ล่มจนกระทั่งทำให้ฝีภายทุกคนจมน้ำจมท่า
บางคนว่ายน้ำรอดชีวิตได้
แต่ว่าสามรายศูนย์หายไปกับน้ำชีนะฮะ
เพราะว่ากระแสน้ำก็เชี่ยวกรากเหมือนกันนะครับ
จากกรณีที่เรืออินแปลงของอำเภอกรรมราศัยจังหวัดกาฬสินธุ์เนี่ยนะฮะ

แล้วก็เกิดอุบัติเหตุชนเข้ากับต่อหม้อสะพานข้ามแม่น้ำชี
บริเวณวัดท่าตูมวารินตำบลท่าตูมอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคาม
ในงานประเพณีแข่งเรือและออกพรรษาประจำปี
จนทำให้ฝีพายสามคนศูนย์หาย
ก็คือนายอนุพงศ์พุยยอมอายุสามสิบปี
นายสุนันพิชัยลึกอายุ ยี่สิบสี่ ปี
แล้วก็นายบัณฑิตโรโหอายุสิบเก้าปีนะครับ
ภายหลังเจ้าหน้าที่หลายหน่วยงานลงเรือค้นหาล่องตามน้ำชี
ตั้งแต่วันเกิดเหตุคือวันที่เก้าตุลาคม
จนถึงขณะนี้ล่วงเข้าสู่วันที่สามแล้วนะครับ

เวลาประมาณหกนาฬิกาสามสิบนาที
หน่วยกู้ภัยเมตตาธรรมจังหวัดกาลสิน
ลงพื้นที่ช่วยทำการค้นหาผู้สูญหาย
ก็ได้รับแจ้งจากชาวบ้านที่มาหาปลานะครับ
ว่าพบศพลอยกลางน้ำสองศพ
อยู่บริเวณสถานีสูบน้ำบ้านวังยาว
ที่ตำบลท่าตูมอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคาม

จุดที่เกิดอุบัติเหตุประมาณ สาม กิโลเมตร
โดยสองศพแรกที่พบก็คือนายอนุพงศ์แล้วก็นายสุนันนะครับ

เมื่อประมาณ สิบเอ็ด นาฬิกาที่ผ่านมานี้เองนะครับ
ก็คือน้องบัณฑิตอายุแค่สิบเก้าปี
เจ้าหน้าที่ก็นำเรือเข้าให้การช่วยเหลือนำศพ
ขึ้นมาบนฝั่งท่ามกลางความโศกเศร้า
ของญาติที่มาตามหาผู้สูญหาย
แต่สุดท้ายไม่มีปฏิหารนะครับ
หลังจากนี้เจ้าหน้าที่จะส่งศพชนะสูตร
ก่อนให้ญาติรับร่างไปประกอบพิธีทางศาสนาต่อไปนะครับ
ทางญาติเมื่อทราบนะว่ากลายเป็นศพแล้ว